ด่านนี้ว่าไง ขับเข้ามา ข้างหน้า นี่ ชัดเจน ไม่มีสักคน
อ่า เห็นไหม ข้างหน้าหนู รถใคร เห็นไหม มาจากไหน เออถ้าไม่ตรวจ
รัฐนั้น อ่าสบาย
ด่านนี้ว่าไง ขับเข้ามา

มีแต่ไฟพัดลมแล้วก็หมาตัวหนึ่ง อ่าเอาแมว เฝ้าด่านอยู่ โอ้
พระเจ้า ทำอะไรกันเนี่ย
มว เฝ้าด่านอยู่
โอ้พระเจ้า ทำอะไรกันเนี่ย
นี่ชัดเก็บไม่มีจักร
เห็นมั้ยข้างหน้านู้นรถใครเห็นมั้ย
มาจากไหนอ่าทำให้ตรวจรถแม่นอ่าสบาย
ด้านนี้ว่าไงขับเข้ามา
ข้างหน้าวัดหัวสิ
เฮ้เนี้ยฉันขอตัดเฉยพันวันนะครับ
นี่ ชัดเจน ไม่มีสักคน อ่า เห็นไหม ข้างหน้านู่น รถใคร
ไม่ตรวจ รถนั้น อ่าสบาย ด่านนี้ว่าไง ขับเข้ามา หน้าวัดโพธิ์